ครับที่ครอบครัวของป้าแดงจากจังหวัดสุพรรณบุรีจะต้องร่วมแรง
ร่วมใจร่วมมือกันจับมือกันเพื่อกู้วิกฤตตรงนี้
ให้ได้นะครับเพื่อที่จะคว้าเงินทุนนี้ไปใช้

จะสามารถทำสำเร็จได้หรือไม่มาเอาใจช่วยกันนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ลุงกับป้าใครเป็นคนสมัครมาครับ
เหรอวันนี้ได้มานั่งตรงนี้แล้วนะ

ลุงลุงขยันทำการบ้านไหมครับ
ผมหมายถึงข้อมูลลุงเตรียมตัวกันมามากน้อยแค่ไหน

เตรียมตัวมามากน้อยแค่ไหนครับ

พวกเราเอาใจช่วยนะครับสี่ข้อหนึ่งล้านบาททำให้ได้นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญป้าแดงมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

คำถามที่เรานำมาตั้งนะครับมีทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่อง ในห้าเรื่องเนี่ยป้าแดงจะต้องเลือกตอบก่อน แล้วเก็บเรื่องที่เหลือนี้
คนในครอบครัวนะครับว่าจะให้ใครขึ้นมาตอบวางเรื่องให้ดีๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดสุพรรณบุรี เรื่องที่สองไอศกรีม เรื่องที่สามมนแคนแก่นคูน เรื่องที่สี่
ภาษาไทยป หก เรื่องที่ห้าความรู้ทั่วไปเด็ก มนแคนแก่นคูน
อันนี้ป้าเลือกให้ตัวป้าเองเหรอครับ เลือกให้ป้า ตอบเรื่องแรกคือเรื่อง
มนแคนแก่นคูณ เรื่องมนแคนแก่นคูณครับ
ชอบมนแคนเหรอครับ ก็ชอบฟังนะ ทำไมถึงชอบพี่มนต์แคนครับ
เสียงเพราะดี เสน่ห์เนอะ เพลงยังคอยที่ซอยเดิมในอัลบั้มที่หนึ่งของพี่มนแคนเนี่ย
เคยฟังไหม ลองนึกดูดีๆ ยังคอยที่ซอยเดิม ไม่เคย ยังคอยที่ซอยเดิม
สมาธิดีนะ สิ่งที่ผมจะถามเกี่ยวกับอัลบั้มนี้แหละครับ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อัลบั้มชุดที่หนึ่ง ยังคอยที่ซอยเดิมของมนแคนแก่นคูณ
ออกเผยแพร่ในปีใด ตัวเลือกที่หนึ่งพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ตัวเลือกที่สองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ตัวเลือกที่สามพศสองพันห้าร้อยสี่
สิบเจ็ด และตัวเลือกที่สี่ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
คิดก่อน คิดได้ลองวิเคราะห์ดูได้นะครับ
ป้าเคยได้ยินมนแคนมาตั้งแต่ปีประมาณพศไหน
ลองเอาบวกลบคูณหารกันสิ ข้อที่หนึ่งพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่อัลบั้มอะไรที่ตอบสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าก็เดาเอาเลย
ตัวเลือกที่หนึ่งพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับ
ป้ายังไม่หมดหน้าที่ป้าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องเนย น้องเนยแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเนยขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง เรื่องจังหวัดสุพรรณบุรี เรื่องไอศกรีม
เรื่องภาษาไทยปหก เรื่องความรู้ทั่วไปเด็ก

ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ให้กับน้องเนยครับ
น้องเนยเป็นเด็กไงแกไม่ค่อยรู้เรื่องคว่างอะ
ขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องเนยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องเนย เรียนอยู่ชั้นไหนคะ?

หก
เด็กมักจะไม่โกหกนะฮะ
จะตอบตามความซื่อของเขา
ที่โรงเรียนหนูมีสหกรณ์ไหมลูก

นึกดูดีลูกร้านค้าประจำโรงเรียนน่ะ

ดินสอยังลบไม้บรรทัศน์เนี่ยลูก

เนยดูไม่ค่อยมีแรงลูก
หนูต้องมีพลังนะลูกช่วยครอบครัวแล้วนะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สิ่งใดคือสินค้าหลักของ
ตัวเลือกที่หนึ่งเครื่องครัวตัวเลือกที่สองเครื่องเขียน
ตัวเลือกที่สามเครื่องสำอางตัวเลือกที่สี่เครื่องยนต์ ตัวเลือกที่สอง
ตัวเลือกที่สองเครื่องเขียนครับ
ตัวเลือกที่สองเครื่องเขียนครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะเนยนะ

เนยจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปลูก

ฟ่างแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่ฟ่างขึ้นมาตอบครับ

มภาษาไทยปหก
ภาษาไทยปหกค่ะ
ทำไมเลือกภาษาไทยปหกให้พี่ฟ่าง

ขอเชิญน้องข้าวฟ่างมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แต่น้องเลือกเรื่องภาษาไทยปหกให้นะ
ภาษาไทยหนูได้เกรดอะไรเทอมที่แล้วอะ

มันหายไปไหนก็ไม่รู้
ไม่ได้นะหนูต้องเก็บนะต้องฟังต้องรู้
มันเป็นวิชาของเราเราจะได้รู้ว่าเทอมนี้เราเรียนไปถึงไหน

คำถามเรื่องนี้นะลูกเอามาจากแบบทดสอบวิชาภาษาไทยปหกนี่แหละ
ที่เรานำมาตั้งเป็นคำถามนะครับ
เพราะฉะนั้นน้องข้าวฟ่างจะต้องสมาธิดี

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ถึงบางพูดพูดดีเป็นศรีศักดิ์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต
แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา
จากนิราชภูเขาทองสุนทรภู่ จากคำประพันธ์ข้างต้น ตรงกับสำนวนใด
ตัวเลือกที่หนึ่งปากว่าตาขยิบ
ตัวเลือกที่สองปากว่ามือถึง
ตัวเลือกที่สาม ปากเป็นเอกเลขเป็นโท
ตัวเลือกที่สี่ปากปราศัยน้ำใจเชื่อดคอ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วข้าวฟ่างเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ พร้อม
ข้อสองค่ะ ปากว่ามือถึงค่ะ ตัวเลือกที่สองครับปากว่ามือถึง
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเหลือเพียงอีกหนึ่งข้อเท่านั้น
น้องข้าวฟ่างจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิต ลุงคำ ลุงคำค่ะ
พ่อก็ได้ ให้เรียกได้เพียงอย่างเดียวจะเรียกพ่อหรือว่าจะเรียกลุง
พ่อ เรียกพ่อ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อขึ้นมา
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่อง จังหวัดสุพรรณบุรี
ไอศครีม ไอศครีมค่ะ ไอศครีมนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญลุงคำมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ลุงคำไอศครีมที่ขายเนี่ยเขาเรียกว่าไอศครีมโบราณไหมฮะ กินโบราณครับ
ภาษาบ้านเลยครับแถวบ้านลุงเขาเรียกว่าไอศครีมอะไร
ไอติมตาดโบราณ ขายมานานแค่ไหนแล้วครับ ก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ
ลุงขายแท่งเท่าไหร่อะสิบบาทครับ เกี่ยวกับเรื่องไอศครีมนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องอาชีพของลุงนี่แหละ เราจะนำมาตั้งเป็นคำถามลุงพร้อมไหมครับ ครับ
พร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
จะมีทั้งหมดหกสิบแท่งด้วยกันนะฮะแล้วก็จะมีไม้เสียบนะครับ
แล้วก็จะมีถ้วยรองการเปื้อนจะมีโฟมสำหรับปักไอศครีมที่
เสร็จแล้วปักทั้งหมดเนี่ยหกสิบแท่งทำคนเดียวไหวไหมล่ะ
ไม่ไหวครับ ใช่ ต้องการผู้ช่วยไหม เอาใครดีอะ เอาภรรยา กับเด็กๆ
ก็คือหมดเลยว่างั้น ขอเชิญผู้ช่วยเลยครับ หมดเลยครับ
กติกาง่ายเดี๋ยวป้ากับลุงเอาไอศกรีมเนี่ยนะครับ
เอาไม้เนี่ยเสียบเข้ามาอย่างนี้ใช่ป่ะ
เสียบรองกันเปื้อนนี่นะครับแล้วก็ปักด้วยไอศครีม
เข้าไป แล้วก็มาปักที่นี่ทำให้ได้รอบละสิบแท่ง
พอได้ครบแล้วเนี่ยเด็กน้อยหนูต้องยกถาดนี้ไปเสิร์ฟให้กับพี่
ทีละสิบท่านสิบท่านสิบท่านรวมแล้วฝั่งนี้สามสิบท่าน
ฝั่งนู้นสามสิบท่าน รวมเป็นหกสิบ ครับ ครับ หกสิบ นะครับ
ป้าคิดว่าทำได้ไหม ช่วยกันนะฟังกติกาสำหรับโจทย์ข้อนี้ให้ดีนะครับ ได้
จัดเตรียมไอศกรีมโบราณจำนวนหกสิบแท่ง
คนดูให้หมดทั้งสองฝั่งภายในเวลาสามนาทีครับ
ขายไอติมขายดีครับขายได้วันร้อยกว่าแท่งขายได้ทุกวันครับ
เกมนี้ทำได้อยู่แล้วครับสู้เต็มที่ครับ
ละครังจะเป็นตัวหยุดสัญญาณเวลานะครับถ้าพร้อมแล้ว

อีกสองแท่ง
สิบสิบแล้วลูกไปสิบแล้วไป ไป
ป้าต่อ
สาม เก้า

ได้

ไอศกรีมหกสิบแท่งเป็นที่เรียบร้อย
แต่เวลาเราให้ว่าสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายความว่า
ภารกิจนี้สำเร็จถือว่าผ่านนะครับคุณลุง

แต่ผมขอให้โชคดีนะครับ
มาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของป้าแดงนะครับ
จะสามารถฝ่าภารกิจนี้ไปได้หรือไม่นะครับ
ในช่วงหน้าสักครู่เดียวกับเกมต่อชีวิต
ช่วงนี้ครับขออนุญาตให้คนดูปิดท้ายด้วยการกินไอศครีม
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องไอศกรีมครับ

เสียบไอศครีมเนี่ยทำเป็นเรื่องใหญ่